เรื่องแรกพาไปดูเรื่องของการจราจรกันก่อนแล้วกัน
ไม่รู้ว่าวันนี้เขานัดชุมนุมกันที่ไหนอย่างไรหรือเปล่านะ
เพราะว่าเขามีการประกาศมานะคะบอกว่าเอ๊ะวันเที่ยงวันนี้เดี๋ยวจะมีการอะไรสักอย่างในโลกออนไลน์
แล้วก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะคะ
เยาวชนปลดแอร์ค่ะเขาประกาศแล้วนะคะว่าการนัดชุมนุมใหญ่ของเขานี่ค่ะ
พฤศจิกานี้เดินขบวนครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
โมงเย็นอนุสวรีประชาธิปไตย
ก่อนเตรียมเดินขบวนยืนยันในสามข้อเรียกร้องเดิมด้วย
ทางเพจบอกว่านี่คือหนทางเดียวที่จะนำพาประเทศหลุดพ้นวิกฤตนี้ได้นะคะ
ด้านนายอานนท์กิ่งแก้วหรือว่าทนายอานนท์แก่นำกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
ขออภัยนายอานนท์กิ่งแก้วนะคะไม่ใช่ทนายอานนท์
เป็นแก่นำกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสก็ยืนยันเหมือนกันค่ะว่า
ถ้าเขาจะไปกันวันที่ แปด พฤศจิกายนใช่ไหม เราไม่ไป อ่าเขาบอกว่าจะไม่มีการจัดชุมนุมชนกันแน่นอน เรา ไม่ไป กลุ่มสป เอา ค่ะ
เนี่ยมีการนำภาพถ่ายกิจกรรมกลุ่มราศดรเดินแฟชั่นใน
วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม แล้วก็การจัดกิจกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกท่าพระวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ไปร้องทุกข์ที่ เอ่อไปร้องทุกข์ที่สน.ท่าพระด้วยนะคะ
ก็คือเอาง่ายก็ไปแจ้งความนั่นแหละบอกว่าเป็นข้อกล่าวหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขายังบอกเราไม่ได้เดี๋ยวต้องรอตำรวจมาแถลง
แต่ที่แน่เอาภาพสองเหตุการณ์เนี้ยค่ะไปแจ้งความแล้วที่สอนอท่าพระนะคะ
ส่วนน้องมายนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลเนี่ยนะคะแกนนำกลุ่มราษฎรก็ไปเข้าพบผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆตามหมายเรียก
จากกรณีการชุมนุมหน้าสถานเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ประจำประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ข้อหาก็คือร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนโดยใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนในบ้านเมือง
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์ในการประกันตัวก็ยืนยันค่ะว่าน้องมายเองบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรก็เข้าใจว่าเป็นเกมของรัฐบาลที่ต้องการตัดความสำคัญซึ่งน้องบอกว่า
จะยังคงเดินหน้าเรียกร้องกันต่อไปนะคะ
ส่วนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า
และนางสาวพันนิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนสนพญาไทย
ตามหมายเรียกความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งหกเหมือนกันนะคะ
อันนี้ถูกกล่าวหาโดย อดีตพระพุทธอิสระค่ะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็ร่วมสอบปากคำด้วยเช่นเดียวกัน

คือหลายคนเขาให้ฉายาสามคนนี้ว่าเป็นเหมือนแฮรี่พอตเตอร์เมืองไทยอะค่ะ
แฮรี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ทำไมต้องเป็นเธอทั้งสามคนอีกแล้วนะ
อะไรอย่างนี้คือไปไหนไปกันมีปัญหาตลอด

จริงสาเหตุที่พวกเขาถูกดำเนินคดี
ก็เป็นเพราะว่าอดีตพระพุทธอิสระ
อ้างถึงการกระทำหลายอย่างที่มองว่าเข้าข่ายมาตรา หนึ่งหนึ่งหก
ตั้งแต่บทความเก่าหนังสือการบรรยายในห้องเรียน
สมัยที่นายปิยบทยังเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ

ส่วนของกรณีนายธนทรและนางสาวพันนิกา
ก็คืออ้างอิงถึงการบรรยายเรื่องงบประมาณ

ซึ่งเรื่องนี้นายเปียบุตรบอกว่ามันเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่
คือมันเป็นข้อเท็จจริงที่เก่าไปหมดแล้ว
แล้วก็เอามาโยงเข้ากับเหตุการณ์ในปัจจุบัน
แล้วก็ให้มันเกิดเป็นข้อหาใหม่หรืออะไรแบบนี้
อันนี้เป็นมุมมองของนายเปียบุตรนะคะ
สรุปแล้วจะมีการเดินขบวนกันนะ
ใช่ค่ะแปดพฤศจิกายนนี้เขานัดเดินขบวนใหญ่
โมงเย็นอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ

วันอาทิตย์ วันที่เจ็ดวันที่แปด วันอาทิตย์ที่แปดนะคะ
เพราะฉะนั้นใครนะคะที่กำลังจะเตรียมตัวเดินทางผ่านเส้นทางนั้น
เปลี่ยน หลีกเลี่ยง ค่ะ เลี่ยงเลยค่ะ ไปที่อื่นนะคะ